ส่วนที่จังหวัดสุโขทัยนะคะพาไปดูคุณแม่สู้ชีวิตกันหน่อยนะคะ
ดูแลลูกสาวที่พิการมานานถึง สิบแปด ปีแล้ว
ด้วยการหารายได้หารายได้ที่มานี่ก็คือ
นำเศษผ้ามาทำพรมเช็ดเท้า
รวมทั้งอีกหนึ่งรายได้ก็คือเบี้ยคนพิการนั่นเองนะคะ
คุณวาสนาทรัพย์สินอายุ ห้าสิบแปด ปี
ที่ภาพที่เห็นก็คือกำลังใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่น
เป็นภาพที่เห็นนะคะเป็นการทอพรมเช็ดเท้า
จากเศษผ้าที่ทำซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายได้
ส่วนภาพนี้เป็นการดูแลลูกสาวก็คือคุณจอย
ตอนนี้อายุ สามสิบสอง ปีแล้วนะคะ
ที่ต้องนอนอยู่บนเตียงคนไข้มานานถึง สิบแปด ปีค่ะ
ซึ่งก็เป็นการดูแลด้วยความรักและความห่วงใยนะคะ
คุณวาสนานะคะก็คุณแม่นี่ก็เล่าว่า
ลูกสาวประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อปี สองพันห้า
ขณะที่เรียนอยู่ม สี่ ขณะนั้นมีอายุ สิบสี่ ปีนะคะ
โดยมีอาการกระดูกคอเคลื่อน
จนประสาทไขเส้นประสาทที่ไขสันหลังขาด
ทำให้ร่างกายหยุดการเจริญเติบโต
ผลที่ตามมาก็คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ

เป็นการพูดคุยกันตลอดเวลานะคะ
พยายามหาทางรักษาบุตรสาวมาตลอดไม่
เป็นแพทย์แผนปัจจุบันหรือว่าโบราณเพียงเพราะหวังจะได้ลูกกลับคืนมานะคะ
แต่คุณหมอก็ แต่เมื่อคุณหมอบอกว่าหมดหวังก็ทำใจยอมรับ
แล้วก็พาลูกสาวกลับบ้านแล้วก็นำมาดูแลเองนะคะ
ทุกวันนี้คุณวาสนาเดินทางไปรับยาที่โรงพยาบาลสุโขทัยให้ลูกทุก ๆ เดือนเลยนะคะ
แล้วก็ต้องคอยฝึกท่ากายภาพบำบัดตลอด
ระยะเวลาที่ผ่านมาแม้ว่าจะเหนื่อยจะลำบาก
คุณวาสนาบอกว่าไม่เคยท้อเลยนะคะ
สภาพความเป็นอยู่ตอนนี้ค่อนข้างลำบาก
รายได้ได้จากการเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเดือนละหกร้อยบาท
รวมทั้งเบี้ยคนพิการของบุตรสาวอีกเดือนละ แปดร้อย บาท

ต้องไปรับเศษผ้าจากโรงงานมาทำพรมเช็ดเท้า ทอมือ ขายหารายได้เสริมอีกทางค่ะ
สำหรับผู้มีจิตศรัทธาต้องการช่วยเหลือนะคะ

สามารถโอนเงินช่วยเหลือได้ที่บัญชีออมทรัพย์ธนาคารไทยพาณิชย์
สาขาสุโขทัยเลขที่บัญชีค่ะ
ชื่อบัญชีนางวาสนาทรัพย์สินนะคะ
ซึ่งขึ้นให้อยู่หน้าจอในตอนนี้แล้วนะคะ
ถือว่าเป็นคุณแม่ผู้เข้มแข็งทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับ